มาที่โรงหนังสกาล่าค่ะแต่งตัวมาให้มันเข้ากับบรรยากาศย้อนยุคหน่อยนะคะ
รุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานตัวพร้อมรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
ใครที่เตรียมความพร้อมอยากจะไปท่องเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
ตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนนะคะว่าเหมาะที่จะไปไหนหรือไม่อย่างไรค่ะ
ดูข้อมูลนะคะจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
เราจะเห็นนะคะว่าในพื้นที่ประเทศไทยนะคะ
จะมีพื้นที่สีเขียวสีส้มสีเหลืองนี้นะคะปกคลุมอยู่นั่นเป็นสัญญาณบ่งบอกว่ายังคงมีฝนตกกระจายในหลายพื้นที่ค่ะปัจจัยจากอะไรดูจากแผนที่อากาศนะคะชัดเจนเลยนะคะว่ารูปตัว แอล คู่กันและอยู่ใกล้
กันแบบนี้นั่นก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำที่ต่อเนื่องกันกลายเป็นร่องฝน
หรือว่าร่องมรสุมนั่นเองที่สำคัญนะคะหย่อมนี้มันคล้อยลงมา
ใกล้กับประเทศไทยโดยเฉพาะภาคอีสานตอนบนแล้วก็ภาคเหนือ
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกมากขึ้นขณะที่อีกหนึ่งปัจจัยที่เสริมกัน
ก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะลมประจำฤดูที่พัดมา
วันนี้มีกำลังค่อนข้างแรงนะคะก็จะทำให้บริเวณประเทศไทย
ทางด้านตะวันตกที่รับลมภาคตะวันออกนะคะ
รวมไปถึงตอนบนของภาคอีสานและภาคเหนือได้รับฝนกันด้วย
มาดูโมเดลจำลองกลุ่มฝนกันบ้างนะคะว่าเช้านี้เนี่ย
จะมีพื้นที่ไหนบ้างนะคะแน่นอนค่ะจะเกิดประปรายนะคะ
หนักบ้างบางพื้นที่แถบจังหวัดตากแม่ห้องศร
ส่วนภาคอีสานแถวบึงกาลสกลนครมุกดาหารนะคะ
แล้วก็จะมีฝนตกกระจายค่อนข้างที่จะเป็นฝนเม็ดใหญ่
ได้น้ำได้เนื้อค่ะแบบนี้เกิดขึ้นกระจายกันไป
ภาคกลางแถบแถบอายุทยาสระบุรีนั้นก็ด้วย
เช่นเดียวกันนะคะยาวขึ้นไปถึงพิศนุโลก
กำแพงเพชรค่ะขณะที่ภาคใต้นะคะวันนี้คลื่น
แถวฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ถ้าหากฝนตกก็ต้องระมัดระวังคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ขณะที่ทางฝั่งอ่าวไทยก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเช่นกันนะคะ
ถ้าจัดอันดับต้องบอกว่าอีสานและเหนือ
ฝนจะตกถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กระจายทั่วทั้งจังหวัด
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกตกประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่
จันทบุรีตราดระยองเตรียมรับน้ำฝนกันหน่อยแล้วกันค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฝนฟ้าขนองตก
ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาคเช่นกัน
ส่วนฝั่งอันดามันค่ะระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือด้วยนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสเกิดฝนได้หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะคะ
ส่วนอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ
ยังคงพกร่มเอาไว้เป็นอุปกรณ์ประจำตัวนะคะ
เพราะว่าในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ฝนจะเพิ่มมากขึ้น
โดยเฉพาะสามและสี่นี่แหละค่ะฝนเทลงมาเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนใครนะคะอยากจะไปย้อนรำลึกความทรงจำที่โรงหนังสกาล่านั้นก็สามารถไปได้
เขาจะเปิดไฟแล้วก็จัดฉายภาพยนตร์อย่างเต็มที่
ที่สำคัญอย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกจากบ้านด้วย
ดิฉันขอไปถ่ายรูปก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ สิบหกกันยาก้มหน้าร้องไห้ วัน